คุณผู้ชมคะยังช่วยกันตามหาพรานเก่งวัยสี่สิบเอ็ดปีนะคะที่เข้าไปหาของป่าแล้วก็หลงป่าตั้งแต่สิบห้าสิงหาคมแล้วนะคะ
ก็คือเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะช่วยกันค้นหายังไม่เจอในมุมของเจ้าหน้าที่ก็คือทำหน้าที่ในการค้นหานี่คือพรานเก่งที่หายไปนะคะ
แต่ว่าในมุมของความเชื่อค่ะคนในครอบครัวเขาก็เลยบอกว่าหมอปลามือปราบสัมภเวสีมาช่วยหน่อย มาช่วยหน่อยในมุมของความเชื่อเขาก็คือทำทุกอย่างอะ ทำยังไงก็ได้ให้เจอนะคะ อืม ครับ
คือทีมกู้ภัยสว่างศิลธรรมสมาคมบ้านบึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ป่าไม้แล้วก็เจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนค่ะชาวบ้านด้วยช่วยกันตามหานะคะ
นายเสน่ห์เฟื่องฟูหรือพรานเก่งนะคะอายุสี่สิบเอ็ดเข้าไปหาของป่าแล้วหายไปบนเขาหนองน้ำเขียวด้านหลังฟาร์มชโลธรชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเขาชมพู่ นี่คือนายเสน่ห์เฟื่องฟูหรือพรานเก่งนะคะ หายไปตั้งแต่สิบห้าสิงหาคมคือเขาชำนาญการเดินป่านะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เจอตัวเลยค่ะคุณผู้ชม จนมันก็มีใน
ไปหลงอยู่ในเมืองลับแลหรือเปล่า นี่ค่ะ ป่าทึบแบบ นี้เลย แม่ ของ ใช่ช่วงนี้ฝนฝนอะไรด้วยแล้วก็ต้นมงต้นไม้ขึ้นเยอะอะค่ะ เลยยิ่งแบบยากนะคะปฏิบัติการ ในการค้นหาตอนนี้แม่ของพรานเก่งก็ไป ติดตามการค้นหานะคะ น้องชายของพรานเก่นี่ฮะ โอ้ โห ต้นไม้ ขึ้นแบบเต็มเลยอะ ครับ ครับ อืม ครับ งก็ร่วมทีมค้นหาด้วย มีพระสงฆ์มาจากจังหวัดนครสวรรค์มากิจนิมนต์ที่อำเภอบ้าน
ที่พบสัญญาณโทรศัพท์ของพรานเก่งติดต่อได้เป็นครั้งสุดท้าย
เขาไปเจอซองกาแฟด้วยค่ะที่พรานเก่งดื่มเป็นประจำ
ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าโกรกกาแฟตามชื่อที่ตั้งในวันแรกที่ค้นหา
การค้นหาแบ่งเป็นสามทีมค่ะคุณผู้ชมก็กระจายกันเป็นวงกลมแล้วก็มาบรรจบกัน
จุดที่เจอซองกาแฟเนี่ยค่ะระยะทางประมาณสี่กิโล
ทางลำบากอย่างที่ให้ดูภาพไปเป็นป่ารกนะคะแล้วก็ป่าอุดมสมบูรณ์มากด้วย
ก็เพราะว่าน้องสะพ้ายของพรานเก่งเคยเอาดวงพรานเก่งไปให้ดูหลังหายตัว
ท่านบอกว่ายังมีชีวิตอยู่ครับแต่เจ้าป่าเจ้าเขาโกรธบางตาก็เลยยังกลับออกมาไม่ได้
เพราะว่าไปลบหลู่เจ้าป่าเจ้าเขา ระหว่างทางทีมค้นหาบอกว่าก็ได้กลิ่น
กลิ่นค่อนข้างแรงไม่แน่ใจว่าเป็นกลิ่นของศพอะไรหรือเปล่า
มีการวิทยุสื่อสารกันนะคะก็คือพยายามกระจายกำลังเดินตามกลิ่นไปเรื่อย
ใช้วิธีจุดไฟแชคด้วยนะคะดูทิศทางลม ว่าลมเนี่ยพัดกลิ่นโชยมาจากทิศทางไหน
ตอนที่ขึ้นเขาอะค่ะก็เจอต้นบุก ก็ในป่าจะมีดอกที่มีกลิ่นเหมือนซากศพด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกแบบนี้แล้วบางทีกลิ่นเหม็นที่คล้ายกับซากศพเนี่ย
ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นซากสัตว์ป่าอะไรหรือเปล่าหรือเป็นดอกอะไรที่มันมีกลิ่นเหม็นหรือเปล่า
ช่วงลงเขาก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของเขานะคะ ทีมเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะค่อยๆไล่พื้นที่ไปเรื่อยๆอะค่ะ
ตรงนี้เป็นพื้นที่สีแดงนะคะมีการวางกับดักสัตว์อยู่เยอะ
ก็ไม่ใช่ทางลงเขาที่พรานป่าส่วนใหญ่ใช้กันทหารก็ต้องใช้ทหารที่ชำนาญเส้นทางอะค่ะ
เส้นทางก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปเจอกับกับดักสัตว์อยู่ตรงไหนหรือเปล่า
พยายามเดินไปตามกลิ่นด้วยนะคะแต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าก็ยังไม่เจอเลยค่ะ
ยังไม่มีวี่แววอะไรหรือว่าหลักฐานอะไรที่เพิ่มเติมมากขึ้น
น้องชายของพรานเก่งนายสนอเฟื่องฟูก็ที่ร่วมทีมค้นหาไปด้วยให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
ตอนนี้ยังมีหวังว่าจะเจอพรานเก่งเพราะเชื่อว่าประสบอุบัติเหตุ
ก็เลยไม่สามารถส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือได้แต่ประเด็นก็คือพรานเก่ง
เขาค่อนข้างชำนาญในการเดินป่าพรานเก่งมีหลายอย่างติดตัวไปเช่น
มีปืนลูกซองยาวมีไฟแชคมีกระบอกน้ำดื่มมีมีดมียากันยุง
แล้วก็ก่อนที่จะขาดการติดต่อไปพรานเก่งพยายามที่จะโทรศัพท์หาภรรยาอยู่สามรอบ
ครอบครัวเขาเลยยังมีความหวังถึงแม้ว่าจะหลายวันแล้วเป็นสิบวันแล้ว
ยังมีความหวังว่าน่าจะเจอพรานเก่งนะคะ
ปืนก็อยู่กับเขาไฟแชคก็มีทำไมเขาไม่ก่อไฟหรือยิงปืนอะไรให้เรียก
จะหมดแรง ตอนนี้ทุกคนก็ยังมีความหวังว่าจะเจอพี่เก่งในแบบว่า น่าน่าจะน่าจะมาก
เพราะเขาเป็นคนเอาตัวรอดเก่งมากเขาเอาตัวรอดที่เก่งมากมากเลย
ผมมั่นใจว่าเกิดอุบัติเหตุกับเขาแน่แต่ว่าอะไรเป็นสัตว์มีพิษอะไร
น่าใช่ไม่แน่ก็ อาจจะพลาดตกเขาหรืออะไรอย่างนี้ ไอ้ตกเขาคนอย่างเขาคงยาก
แต่ถ้าเกิดว่าไปนั่งแล้วงูมากัดอะไรแบบนี้มันมันจะไปส่วนเป็นไปเยอะมากกว่า
ถ้าเขาเจออะไรแปลกเขาจะตะโกนด่าแบบแบบสะบดของเขาอะนะประมาณเนี้ยอ่า
ส่วนพ่อแม่ของพรานเก่งก็บอกว่ายี่สิบกว่าปีแล้วนะคะครับ
พรานเก่งไม่เคยหลงป่าเลยนะคะ แต่ก่อนหน้านี้เคยถูกงูฉก อืม
ครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไปเกิดอุบัติเหตุอะไรในป่าหรือเปล่า
ส่วนที่พระบอกว่าลูกอาจจะไปลบหลู่เจ้าป่าเจ้าเขา ดังนั้นพ่อกับแม่บอกว่า
ถ้ากลับออกมาได้จะให้บวชเลยนะคะแล้วก็นำรูปปั้นงูสองตัว
เสือสองตัวพระพุทธรูปหลวงพ่อโสธรมาแก้บนค่ะ
บอกทุกอย่างบนทุกวันบอกทุกวัน แม้แต่เจ้าที่ที่บ้านมาเขาที่ไรก็บน
ตามทางมีสารมาก็ไหว้เรื่อยมาเลย จ้าขอให้เจอ จนใครบอกให้บนอะไรก็ ขอให้เจอ
ทำทุกอย่างอะเนี่ยครับนี่เดี๋ยวบนให้เขาบวชให้เขาอะไรด้วยนะเนี่ย
กลับมาได้อ่าเขาก็บอกว่ายังอยู่แต่ว่าเขามีคนบังอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะเขายังมีคนบัง แล้วแล้วท่านบอกให้ทำยังไงบ้างครับ
ท่านก็ทำพิธีให้นะทำพิธีเปิดป่าแล้วท่านก็บนตรงศาลนี้ให้ว่าให้
ให้ให้ได้เจอ ถ้าวันนี้ยังไม่ปล่อยมาก็ขอพวกนี้ขอให้ได้เจอ
ตอนนี้แม่ก็บอกเจอยังไงก็รับได้แล้วเนี่ยเพราะมันสิบวันแล้ว
ขอให้เจอแต่ป่าเจ้าเขา อย่าบังไว้เลยออกไปยังไงก็เออ
บอกว่าออกมาเถอะ ทีนี้ค่ะพ่อและภรรยาของพรานเก่งนะคะ
ไปหาหมอปลาเลยค่ะที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ไปขอความช่วยเหลือจากหมอปลามือปราบสัมภเวสีคืออย่างที่คนในครอบครัวบอกอะค่ะว่า
ทุกวิธีจะให้ทำอะไรก็ได้เรื่องของความเชื่อเรื่องอะไรคือทำหมด
อยากจะให้หาพรานเก่งให้เจอคือหมอปลารับปากนะคะ
ว่าจะลงพื้นที่ไปช่วยดูให้เที่ยงวันพรุ่งนี้
แต่มีเงื่อนไขว่าถ้าสิ่งที่เจอหรือพูดอะไรแล้วไม่มีจริง
อย่างเมืองลับแลอะไรแบบเนี้ย อย่าโกรธกันนะ ครับ
ถ้าหมอปลาจะพูดตรงนะเบื้องต้นหมอปลาบอกว่าเห็นภาพพรานเก่งยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
นี่เราก็ไม่รู้นะว่าพอไปตรงนั้นเราจะเจออะไร
นะร้านนี้คือเราต้องบอกขออนุญาตก่อนว่าบางครั้งอะ
บางครั้งที่เราลงไปช่วยเหลือคน
คำพูดจากปากหมอปลาเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกใจหู
เขาเรียกว่าหูเคสเขาเราก็ถามก่อน
ถ้ามันเป็นหนึ่งสองสามอันนี้ ผมพูดอะคุณโกรธผมไหม
เขาว่าอะไรจะเกิด มันต้องเกิดเขาต้องรับได้
เขาบอกว่าเขารับได้ เมื่อรับได้เราก็ยินดีที่จะ
ไปช่วยเหลือเขาผมดูภาพเมื่อเช้าก็คือ
ก็ยังมีชีวิตอยู่อะครับ นี่ฮะครอบครัวของพรานเก่งเนี่ย
ไปหาหมอปลาที่เพชรบุรีเมื่อเช้า นะครับใช่ค่ะ
ก็จะเห็นว่าเอารูปของพรานเก่งไปให้หมอปลาดูด้วย
นะครับเพราะว่าเขาก็อยากจะหาทุกวิถีทางนะฮะ
อย่างที่คุณเขียนมาสอนบอกพรุ่งนี้ใช่ไหมหมอปลาจะไป ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้ตอนเที่ยงเที่ยงนะคะหมอปลาจะไปช่วยดูให้ ครับ
ทีมข่าวไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้เขาคือใกล้ใกล้กับจุดที่
รานเก่งหายไปอะนะคะครับชื่อว่านางติ๋มนางติ๋มบอกว่า
เมื่อห้าปีก่อนพ่อเธอก็หายไปในป่านี้นะ
หายไปกับน้องชายครับสามวันแล้วออกมาบอกว่ามีลิงตัวใหญ่มาก
หลอกล่อพาเดินเข้าไป ทีนี้เดินไปเดินไปเดินไปหาทางกลับไม่ได้
รู้สึกตัวอีกทีอยู่ในพื้นที่เขาเขียวเขาที่อยู่ติดกัน
ติ๋มคนนี้ก็เลยบอกว่าส่วนตัวนะเธอมีความเชื่อ
เรื่องของเจ้าป่าเจ้าเขาเรื่องของความลี้ลับที่อยู่ในพื้นที่ป่าตรงนี้ค่ะ
เป็นเรื่องที่เธอมองว่าไม่ควรจะลบหลู่
กลับมาก็ไม่เป็นไม่เจ็บไม่อะไรเลยเขาเล่าอะ
เดินไปเรื่อยเลยตามลิงตามลิงไปจนพาไปถึงเขาเขียว
เหมือนอะไรพาเขาไป อืมคือคนแถวนี้ก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเจ้าป่าเจ้าเขาอยู่ ตัวแม่เองก็เชื่อ เขาก็เชื่อ ก็เชื่อแหละของป่า
เราก็ ว่าต้องมี เจ้าหน้าที่ก็ยังค้นหาอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ
การค้นหายุติลงช่วงเย็นประมาณสักห้าโมงครึ่ง
เพราะว่าใกล้ค่ำเนี่ยสัตว์ป่าจะออกหากินแล้วมันก็จะอันตรายครับ
เริ่มกันใหม่ค่ะจุดที่เป็นพื้นที่สีแดงที่เป็นเหว
จะใช้วิธีสแกนค้นหาเป็นตารางเมตรว่าได้กลิ่นซากศพอะไรหรือเปล่า
รวมถึงตั้งต้นหาตรงจุดที่พบซองกาแฟของพรานเก่งด้วยนะคะ
ก็จะเน้นที่จุดบริเวณดังนี้แล้วก็ขยายวงออกไปค้นหาไปเรื่อย
แต่ป่าแถวนี้ก็โอ้โห กว้างใหญ่เหลือเกิน